คุณสืบสกุลเล่าเรื่องนี้ก็เลยอยากเล่าเรื่องตัวเองบ้างค่ะ

เป็นเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้ใบสั่งจากกรุงเทพ
อยู่ที่ตากนะบอกว่ารถเธอเนี่ยไม่ปฏิบัติตามสัญญาณจราจร
ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรตรงห้าแยกลาดพร้าว
บอกว่าตายแล้วตั้งแต่ปีห้าสี่
ฉันยังไม่เคยขับรถเข้ากรุงเทพเลย
รวมถึงรถที่ฉันขับเนี่ยคือรถกระบะ
แต่ไอ้ใบสั่งที่ได้มาเนี่ยมันคือรถเก๋ง

เอามายังไงคราวนี้โดยผู้หญิงชาวตากคนนี้
อายุสามสิบปีเธอก็นำเอกสารเป็นใบสั่งค่ะ
ศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิตทางพิเศษ
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจร
ส่งมาถึงที่บ้านที่จังหวัดตากเลยนะ

ไม่ปฏิบัติตามสัญญาณจราจรและเครื่องหมายจราจรที่ติดตั้งไว้

เมื่อกี้เขียนเอาไว้ว่าสะพานข้ามแยกลาดพร้าว

ทำผิดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหนึ่ง
แล้วก็ระบุด้วยนะว่ารถที่ทำผิดคันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
โตโยต้าสีขาวทะเบียนกไก่งองู

เธอบอกว่ารถที่ถูกออกใบสั่งเนี่ย
มันคือรถคนละคันกับรถของเธอ
เพราะว่าทุกวันนี้ที่ดิฉันขับอยู่เนี่ย
เป็นรถกระบะไม่ใช่รถเก๋ง
แล้วไม่เคยขับเข้ากรุงเทพเลยตั้งแต่ปีห้าสี่ค่ะ
แต่เนี่ยไปกระทำผิดปีหกหนึ่งไปได้ยังไง
โดยเธอบอกนะคะว่าได้เดินทางไปขอรับคำปรึกษา
จากตำรวจสพวังเจ้าที่จังหวัดตากก็อยู่ใกล้บ้านแล้วนะคะ
แล้วก็พยายามติดต่อไปที่ศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิต

ได้รับคำตอบแบบนี้คุณอ่านให้ฟังเลย
บอกว่าเป็นการตรวจสอบและข้อมูลที่ผิดพลาด
และได้บอกให้ผู้ที่ถือใบสั่งดังกล่าว

รวมถึงมีการขอโทษผู้เสียหาย

แต่ทีนี้ค่ะเธอเป็นเจ้าของรถกระบะ

กลัวว่ามันจะไปมีผลต่อประวัติคดีจราจรไหม
แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าเกิดขึ้น
เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่มันก็น่าจะเชื่อถือได้นะ

อีกเรื่องหนึ่งก็กลัวเรื่องของการสวมรอย
เดี๋ยวไปก่ออาชญากรรมอะไรต่างนะ
บอกว่าอยากที่จะให้เรื่องนี้เป็นข่าว

เพื่อเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ตำรวจชี้แจงมาแล้วว่าผิดพลาดไม่ต้องไปสนใจทิ้งไปได้เลย
เผาทิ้งได้เลยเหรอเดี๋ยวเป็นเผาเอกสารราชการไหมเนี่ย